กัมโพชะเคยเป็นเมืองลูกหลวงของอาณาจักรกัมพูชา
จนกระทั่งในช่วงพุทธศักราช
จึงเป็นรัฐอิสระมีศูนย์กลางอยู่ที่ละโวหรือลบบุรี
เอกสารของจีนได้กล่าวถึงคณะทูตจากลบบุรีพร้อมกับคณะทูตจากสยาม
ได้ส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายพระจักรพรรดิจีนถึงห้าครั้ง
สยามในที่นี้หมายถึงชาวมอนเขมรที่เคยอาศัยอยู่บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี
และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน
อาณาจักรกัมโพชะจึงหมายถึงช่วงระยะเวลาที่ลบบุรีเป็นอิสระจากกัมพูชา
ก่อนที่จะมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา